คุณผู้ชมคะตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงครองราชย์นะคะ ภาพที่เราเห็นจนชินตานั่นก็คือภาพเสด็จพระราชดำเนินไปยังถิ่นทุรกันดารนะคะ ไม่ว่าถนนหนทางจะยากลำบากเพียงใด
แต่ว่าพระองค์ก็เสด็จพระราชดำเนินไปถึง ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
กว่า เจ็ดสิบ ปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินไปทรงงานยังถิ่นทุรกันดาร
ภาพที่คุ้นชินของประชาชนคือการเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งไปทุกสถานที่ที่ยากต่อการเข้าถึง
ลุยน้ำติดลมขึ้นเขา แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคต่อการเสด็จพระราชดำเนิน
โดยทรงตั้งพระราชหฤทัยแน่แน่วเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎร
ท่านมีรถประจำของพระองค์ท่านนะครับเป็นรถแวคโกเนีย
ชีฟทำไมจะต้องเลือกชีฟเวกเนีย
หนึ่งมันสูงนะครับมันแรงนะครับแล้วก็มันทนทานอะ
เพราะฉะนั้นพระองค์ท่านจะเลือกเอาสิ่งที่สามารถจะรับใช้พระองค์ท่านได้
เพราะระหว่างที่เดินทางก็ไม่ได้วิ่งบนทางเรียบ
ไม่ได้วิ่งถนนราชดำเนินคูคาคูคระนะครับ
ถ้ามันไปไม่ได้ไม่มีมันไม่มีแรงพอหรืออะไรก็แล้ว
แต่เพราะฉะนั้นไม่เคยใช้รถเก๋งเลยก็ใช้รถต่างเนี่ยมันจะบุกลุยไปได้
ลงน้ำได้นะครับลุยน้ำขึ้นรถก็ไปได้
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์ท่านได้ คล้ายทดลองทดสอบมาแล้ว
แล้วก็ใช้ประจำเลยนะไปไหนก็เจอคันนี้
ไม่แตกต่างจากอีกภาพที่แทบไม่มีประชาชนคนไทยคนไหนไม่เคยเห็น
หลวงรัชกาลที่เก้า ส่งนั่งพิงรถยนต์พระที่นั่ง

เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราชดรที่บ้านเจาะบากง
อำเภอสุไงโกลก จังหวัดนราธิวาส

เป็นอีกหนึ่งความประทับใจของประสบกรณิกร
ที่ได้เห็นพระองค์ทรงงานหนักเพื่อประชาชน

เพราะว่าไม่ใช่นานเกิดทีมันเกิดอยู่ตลอดเวลา นะครับ
เดี๋ยวติดลมเราก็ช่วยกันในคันหลังก็คอยผลักนะ
ชีวิตเราสบายจังเลย นะพระองค์ท่านไม่เห็นมีความจำเป็นอะไรจะต้องไปทำอย่างนั้นท่านก็ทำ อันนี้เป็นแรงกระตุ้นทำให้เราต้องทำด้วย
ว่าเราเป็นใครเราสิควรจะทำเพราะว่าเป็นผลประโยชน์ ต่อตัวเราเองพระองค์ท่านไปทำไม่เคยทำในบ้านเลยมีไปทำให้คนอื่นเขาแล้วเราก็ต้องทำเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นปีนี้ผมอายุเจ็ดสิบแปดแล้วมันก็หยุดไม่ได้ ถ้าหยุดแล้วมันรู้สึกไม่รู้สิ มันรู้สึกผิดอะ
แล้วเหลือบเห็นภาพพระองค์ท่านกำลังลุยอยู่ ลุยก่อนหน้าเรามา สามสิบห้า ปี เราเราถวายงานแค่ สามสิบห้า ปี แล้วเราจะหยุดได้ยังไง

ในการเสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ธุรกันดาร
ทำให้พระองค์ทรงรับรู้ถึงปัญหาความยากลำบากของประชาชนอย่างแท้จริง
และท้ายที่สุดนำไปสู่พระราชดำริจัดทำโครงการต่างๆมากมาย
เพื่อบรรเทาทุกข์และสร้างสุขให้กับประสบกรณิกรของพระองค์